เอาล่ะแน่นอนประเด็นแวดล้อมมันก็ยังคงเกิดขึ้น
คนก็ยังคงพุ่งเป้าไปที่ทนายแม่หรือว่าทนายกฤษณะครับ
เขาบอกว่ามาอีกแล้ว
เจ้าหนี้เจ้าหนี้ของทนายกฤษณะโผล่อีกแล้ว

บอกว่าคราวนี้เนี่ยโดนยืมเงินไปหกหมื่นแปดพันบาทอ่า

ทนายกฤษณะก็มายืมทั้งน้ำตาเลยนะ

แล้วก็จะเอาเงินไปประกันลูกความด้วย
ผ่านไปห้าปีกว่าติดต่อไม่ได้เลย
เมื่อวานทีมข่าวเราก็ได้เจอกับอาจารย์สถาบันอาชีวศึกษาแห่งหนึ่ง

อาจารย์แกก็บอกบอกว่า
ตามหาทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยมาห้าปีแล้ว

มาเจอเห็นข่าวจากคุณแตงโมนี่แหละ
ว่าทนายเนี่ยมีเจ้าหนี้อยู่หลายรายนะ
เห็นว่าทนายติดต่อกลับมาเพื่อชำระหนี้
ก็เลยรู้สึกมีความหวังขึ้นมาทันทีเลย
อยากให้ทนายกฤษณะติดต่อกลับมาหาเขาด้วย

เขาไม่ขอเปิดเผยใบหน้าแล้วก็ชื่อนามสกุลนะคะ
เขาบอกรู้จักทนายกฤษณะเพราะเป็นติวเตอร์มาสอนเพื่อนลูกสาว
ช่วงนั้นเนี่ยทนายเป็นติวเตอร์ให้คนที่จะสอบเข้านิติศาสตร์ด้วย

ทนายขอยืมเงินสี่ครั้ง

อาจารย์บอกว่าเห็นท่าทางทนายดูภูมิฐานแล้วก็ซื่อสัตว

เหตุที่ให้ยืมเงินเนี่ยเพราะคิดว่าเขาคงจำเป็นจริงแหละ

ครั้งแรก สี่พัน บาท คืนให้ หนึ่งพัน บาท
ครั้งที่สอง หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครั้งที่สามอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ครั้งที่สี่ สามหมื่นห้าพัน บาท มาอีกครับ มาอีกครั้งหนึ่งก็คือ ทีนี้ร้องไห้มาใหญ่เลยนะบอกว่า คุณแม่เขานะฮะป่วยหนัก นะครับ

นะครับ แล้วเขา ก็มาพูดเหมือนหว่านล้อมว่าเขายินเขาจะจ่ายให้แน่นอนให้
แน่นอนก็เป็นอาชีพนี้อยู่แล้วนะครับ

สรุปรวมแล้วก็ทั้งสิ้นก็หกหมื่นแปดนะครับ

ตัวของตัวเขาแล้วก็แม่บ้านเนี่ยก็ให้โอกาสเสมอนั่นแหละ

แต่สุดท้ายเนี่ยติดต่อไม่ได้ห้าปีกว่า

เชื่อว่ายังไงเนี่ยเขาคงเป็นคนดีเขาคงใช้คืนนั่นแหละ
พอตอนนี้เป็นข่าวดังก็เลยเนี่ยออกมาบอกออกมาแจ้งผ่านสังคม
ค่ะ ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นเย็นที่ผ่านมา
เราได้เจอกับอาจารย์อีกครั้งอาจารย์บอกได้คุยกันแล้ว
ล่าสุดได้คุยกับทนายกิจสนะแล้ว
คุยกันทางโทรศัพท์เขาสัญญาว่าจะใช้หนี้ให้อย่างแน่นอน
ตอนที่ทีมข่าวของเราคุยกับอาจารย์อยู่เนี่ย
ก็เลยโทรติดต่อกับทนายกฤษณะอีกรอบนะฮะอาจารย์โทรไป
เพื่อขอคำยืนยันต่อหน้าสื่อมวลชนว่าจะใช้หนี้ตามที่สัญญาไว้
อาจารย์ก็ส่งสัญญาเอกสารเงินกู้ยืมต่างเนี่ยให้กับทนายกฤษณะได้ดูด้วย
ทนายกิจสนะก็ตกลงบอกว่าเดี๋ยวขอผ่อนชำระหนี้แล้วกัน
เอาให้กระชับลงมาเป็นสองงวดหรือว่าสองเดือน
งวดแรกเริ่มตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมที่จะถึงนี้เลย
อย่างนี้ได้ไหมครับเอาผมขอเวลาที่ภายในสองเดือนได้ไหมครับไม่ต้องถึงสามเดือน ผมขอครับผมขอไม่เกินสองเดือน ก็ งวด งวดแรกอ่า อ่า ฮะ ครับเห็นเห็นเห็นเห็นเห็นที่เขาส่งมาแล้วครับเอาเป็นว่า สองเดือนนะครับ ครับอ่า คุณคุณ กิตติราชเห็นเห็นไลน์แล้วนะที่ส่งไปให้นะเรื่องเรื่อง ไอ้ไอ้ ที่ กลัวว่าคุณจะลืม
งวดแรกผมจะจ่ายเท่าไหร่อ่าผมจะจ่ายวันที่สองคืองวดแรกก่อนแต่ผมได้มากน้อยเท่าไหร่ผมจะโอนเข้าไปก่อน

เอาเป็นว่าตรงนี้เขาก็เคลียร์กันได้แล้วกรณีนี้นะฮะ
คือต้องต้องบอกว่าทนายกฤษณะเนี่ย
แกก็ยอมรับว่าเรื่องราวในอดีตเนี่ย
ก็มีปัญหาลักษณะอย่างนี้อยู่เยอะอยู่เหมือนกัน
นี่ก็ทยอยออกมาเป็นรายวันนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็ถามทนายกฤษณะว่าเออพี่ โอ้โหออกมากันเป็นรายวันเลยเนี่ย

ทนายกฤษณะบอกว่าเดี๋ยวช่วงนี้คงต้องรวบรวมเงินจากพี่น้องทนายความที่จะมาให้การช่วยเหลือนั่นแหละ
ทนายเดชาอย่างเงี้ยหรือว่าสสเต้ ได้เงินมาก็จะรีบทยอยโอนเงินเข้าบัญชีแล้วก็ใช้เงินคืนเข้าไป
เดี๋ยวจะค่อยใช้ค่อยใช้ไปวันนั้นก็มากันในรายการก็อยู่วันหนึ่งเหมือนกันนี่นะฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้คุยกับทนายกฤษณะนะคะ หลังจากที่จับมือกับทนายเดชาทำคดีคุณตังโมแล้ว
คือทนายกฤษณะบอกว่าที่ตัดสินใจจับมือกับทนายเดชาเนี่ยเพราะว่าส่วนตัวก็ยกย่องแล้วก็นับถือทนายเดชา
เสมือนพ่อคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะเป็นบุคคลที่มีความสามารถแล้วก็มีชื่อเสียงในวงการทนายความค่ะ
พอได้มาปรึกษาแล้วเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกมั่นใจเลยว่าจะเดินหน้าทำคดีไปด้วยกันได้
ส่วนเรื่องคดีส่วนตัวของตัวเองเนี่ยนะคะทนายกฤษณะก็บอกว่าเขาเคลียร์หมดแล้ว
จนคุณแม่ของคุณตังโมเนี่ยหายคลางแคลงใจแล้วแต่ถ้ามีคนไหนที่ไปพาดพิงเขา
หรือว่าทำให้เกิดผลกระทบโดยที่ไม่ใช่เรื่องจริงเขาก็จะขอใช้สิทธิ์ดำเนินคดีเหมือนกันนะคะ
ย้ำว่าเขามีความเห็นตรงกันกับทนายเดชาเกือบจะทุกประการแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอายัดศพ
เพราะว่าทนายกฤษณะบอกว่าก็คุณแม่เป็นคนโทรมาคุยกับทนายเดชาเองแล้วพูดประโยคที่บอกว่าทำไมเขาทำกับลูกฉันได้ขนาดนี้
ยอมรับว่าตัวเองประสบการณ์อาจจะน้อยนะครับแต่ว่าพอได้มาศึกษาแล้วก็มา ขอความช่วยเหลือจากท่านอาจารย์เดชานะครับ
ผมมั่นใจว่าผมกับอาจารย์เดชาเนี่ยเดินไปด้วยกันได้อย่างแน่นอน
คือตอนนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับ
ก็ท่านใดถ้าเกิดว่ามีดราม่าขึ้นมาอีกตรงนี้
ก็ผมแจ้งเลยนะครับว่าถ้ามีหลักฐานอะไรต่างก็ไปดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
แล้วก็ส่วนถ้ามันเป็นข้อมูลเท็จอันนี้ผมก็คงต้องใช้สิทธิ์ของผมแล้วนะครับ
ก็คงจะต้องมีการโต้กลับบ้างแล้วล่ะนะครับ
คุณแม่ไม่ซีเรียสเลยแล้วก็เข้าใจผมดีนะครับ
ผมบอกคุณแม่อยู่คำนึงแล้วว่าถ้าคุณแม่ถอนผมนะครับ
ผมจากการเป็นทนายผม ขอตายต่อหน้าแม่แตงโมแม่แตงโมหรือว่าน้องแตงโมดีกว่า
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เรื่องคดีคุณแตงโมทางคุณแม่พี่ชายหรือว่าทนายที่มาช่วยเหลือเนี่ย
เขาก็จะเดินหน้ากันต่อนะฮะส่วนพิธีชาปนกิจศพก็เลื่อนไปก่อนนะครับ